รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
ได้นำศิลปินชาวไทยรวมถึงสินค้าไทยนานาชนิด
ไปจัดแสดงนะคะที่งานเทศกาลไทยณกรุงโตเกียว
เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นให้มาท่องเที่ยวไทยเพิ่มขึ้นค่ะ
นายดอนปรมัติวินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
พร้อมด้วยนางอัชกาศรีบุญเรืองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
นำทีมนางสาวไทยและศิลปินชาวไทย
ไปร่วมเปิดงานเทศกาลไทยณกรุงโตเกียว
สิบเจ็ด ที่สวนสาธารณะโยโยงิใจกลางกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น
เพื่อเผยแพร่อาหารสินค้าและวัฒนธรรมนอกประเทศ
ถือว่าเป็นงานเทศกาลของต่างประเทศที่จัดใหญ่ที่สุดในกรุงโตเกียวค่ะ
งานนี้ได้รับความสนใจจากชาวญี่ปุ่น
จำนวนมากที่แวะเวียนไปชมบูธสินค้าของไทยและร้านค้าต่างนะคะ
บางร้านมีชาวญี่ปุ่นต่อคิวซื้ออาหารและผลไม้อย่างคึกคัก
ของวิทยาลัยนาตสินกาลสินการสาธิตศิลปะมวยไทย
จากค่ายวีรศักดิ์เล็กแฟร์เทคที่โด่งดังในญี่ปุ่น
ส่วนภาคบันเทิงนั้นก็มีการแสดงคอนเสิร์ตของศิลปินหลายคน
ดนตรีลูกทุ่งและดนตรีสมัยใหม่
รวมทั้งการโชว์ตัวของนักแสดงชื่อดังที่มีผลงานออกอากาศในญี่ปุ่นด้วย
นายบรรษานบุญนาคเอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียวกล่าวว่า
งานปีนี้จัดงานภายใต้แนวคิดไทยเฟสติวัล สองพันสิบหก
เป็นการเชิญชวนชาวญี่ปุ่นให้เข้ามาร่วมค้นหาความเป็นเลิศ
ของไทยในด้านต่างเพราะญี่ปุ่นกับไทย
สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตครบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีในปีหน้า
และงานนี้เป็นงานสำคัญที่ชาวญี่ปุ่นและชาวต่างประเทศในญี่ปุ่น